คุณผู้ชมคะข่าวนี้โอ้โหถูกพูดถึงเยอะมากในวันนี้
เรื่องราวของเด็กผู้หญิงอายุสิบสองปีที่เธอท้อง

แล้วก็ทางครอบครัวไปปรึกษาหมอปลาด้วยนะคะหมอปลามือปราบสัมภเวษี
คือเขาไปแจ้งความอยากจะให้ดำเนินคดีกับผู้ชายคนนึงที่อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันอายุห้าสิบเอ็ดปี

บอกว่าผู้ชายคนนี้มาข่มขืนเด็กหญิงวัยสิบสองจนน้องเขาท้องแล้วก็คลอดลูกออกมา

นำมาซึ่งการตรวจดีเอ็นเอของเด็กที่คลอดออกมาค่ะ

ตรวจครั้งแรก ดี เอ็น เอ ไม่ตรงกับชายผู้ต้องสงสัยคนนี้

ก็เลยต้องตรวจดีเอนเอรอบสอง

การตรวจ ดี เอ็น เอ รอบสองผลออกมาน่าตกใจมาก
มันดันไปตรงกับพ่อแท้ของเด็กหญิงวัยสิบ

ผู้ชายคนนั้นในหมู่บ้านเป็นคนข่มขืนหนู

ครอบครัวของเด็กหญิงวัยสิบสองเขาไปแจ้งความ

แจ้งความกล่าวหาชายวัยห้าสิบเอ็ดปีในหมู่บ้าน
บอกในตั้มข่มขืนเด็กหญิงวัยสิบสองคนนี้
แต่ในตั้มนามสมมุติเขาปฏิเสธตลอดนะคะครับ
ตรวจดีเอนเอรอบที่หนึ่งผลออกมา

หกสี่ไม่ตรงกับในตั้มอะค่ะ ครับ
ครอบครัวเด็กก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้ความเป็นธรรม
แล้วก็ไปร้องหมอปลาด้วยนะคะให้หมอปลามาช่วยหน่อย
อยากจะให้ตรวจดีเอ็นเอซ้ำรอบสอง
ตำรวจก็เลยเก็บตัวอย่างคนที่ถูกกล่าวหาก็คือในตั้มนะ
สมมุติวัยห้าสิบเอ็ดในหมู่บ้านนะคะอีกรอบหนึ่ง
ญาติใกล้ชิดเอาไปตรวจให้มันชัด
ตรงกับพ่อแท้ของเด็กหญิงวัยสิบสอง
ตำรวจจับพ่อเลยนะคะจับพ่อเอาไว้ก่อนเลย
แล้วก็คัดค้านการประกันตัวด้วย
เด็กหญิงวัยสิบสองคนนี้ขอเรียกเป็นเด็กหญิงบีนะคะ
นามสมมุตินะคะครับน้องยืนยันว่าพ่อหนูไม่ได้ทำ
พ่อไม่ได้ทำหนูคนที่ทำในตั้ม

บอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่เถียงนา

วันนี้ทีมข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไป
จุดที่น้องบอกว่าเป็นจุดเกิดเหตุนะคะ
ก็เป็นทุ่งนาเป็นสวนอ้อยค่ะ
น้องบอกว่าเนี่ยถูกข่มขืนตรงนี้เป็นสวนของชาวบ้าน
มันมีเถียงนามีที่นอนที่เก็บฟางอะไรแบบนี้ค่ะ
เถียงนาของครอบครัวน้องเนี่ยอยู่ห่างออกไปห้าร้อยเมตร
วันเกิดเหตุก็คือมีนาคมปีที่แล้ว
น้องบอกว่าคือน้องก็เนี่ยก็ต้องไปดูเถียงนาไปอะไรอะนะคะ
แล้วในตั้มนามสมมุติคนนี้เรียกให้น้องไปหา
บอกว่าไปช่วยถอนผมงอกให้หน่อย เดี๋ยวจะให้เงินค่าจ้าง อืม
น้องก็ไปช่วยถอนผมงอกให้
พอถอนเสร็จกลายเป็นถูกข่มขืน
แล้วก็โดนขู่ว่าอย่าเอาเรื่องไปบอกพ่อแม่
เดือนตุลาคมปีที่แล้ว น้องปวดท้องค่ะ
คุณหมอก็ถามเลยว่าใครเป็นพ่อเด็ก
เพราะว่าน้องอะท้องอยู่โอ้โหครอบครัวเขาตกใจมากนะคะ
ถึงขั้นถามลูกสาวว่าแล้วใครคือพ่อเด็ก
ใครมาทำอะไรลูก เด็กตอบว่าในตั้ม ในตั้มนามสมมุติอายุห้าสิบเอ็ดอะคม ว่าทำไม ครับ
ขืนน้องก็ตอบแบบนี้จริง

แล้วเขาเรียกเข้าไปหรือน้อง ใช่เขาเรียก
เขาเรียก เรียก เรียกไปว่าไงครับ
ให้น้องมาถอนผมให้
ที่ไหนครับ ที่กระท่อมของเขา
พอน้องเดินเข้าไปที่กระท่อมยังไงครับ
เขาก็บอกน้องว่าเนี่ย ถอนผมให้หน่อยจะจ้างเส้นละหนึ่งบาท
น้องก็ทำเพราะถ้าเป็นหนูหนูก็ทำ

เขาก็เลยทำอย่างนั้นกับน้อง
คือตัวของแม่เด็ก ก็ยังเชื่อใจในตัวสามีนะฮะ

ตัวของน้องเองน้องก็ยังยืนยันว่าพ่อไม่ได้ทำอะไรนะ

ตัวของ แม่ของเด็กแล้วก็ภรรยาของ เนี่ยฮะของคนที่ถูกควบคุมตัวไป
บอกว่าเดี๋ยวต้องเตรียมหลักฐานทำเรื่องขอประกันตัวสามีในวันพรุ่งนี้นะครับ

ซึ่งคาดว่าอีกสักสองวันน่าจะได้เห็นรายละเอียด

โอ้โหผมว่าต้องไปดูกันยุ่งเลยทีนี้ว่าตกลงมันเป็นไปได้หรือเปล่า

อืมก็พ่อก็เป็นคุณตาเนอะ

อันนี้ไม่รู้จริงนะคะ เผื่อใครมีข้อมูลเชี่ยวชาญอะไรก็แจ้งมาได้นะ ใช่ไหม
แต่ทางภรรยาบอกเดี๋ยวจะไปขอดูผลอย่างละเอียด
ยังไงพรุ่งนี้จะเตรียมเอกสารไปขอประกันตัวสามีก่อน

ส่วนชายที่เคยถูกแจ้งข้อกล่าวหาเอาไว้นะฮะในตั้มเนี่ยนามสมมุติเนี่ยนะครับ
เขาบอกว่าเขาขอยืนยันอีกครั้งว่าที่ผ่านมาเขาไม่เคยยุ่งเกี่ยวไม่เคยข่มขืนเด็กหญิงวัยสิบสองปีในหมู่บ้านคนนี้เลย
ที่เด็กบอกว่าเคยให้มาถอนผมงอกให้ที่เถียงนาแล้วก็ไปข่มขืนนี่ก็ไม่จริง
ถามว่าเคยให้เด็กผู้หญิงคนนี้ถอนผมผมงอกให้ไหมเคยนะฮะ

เขายืนยันว่าถอนที่บ้านของเด็กนั่นแหละแล้วก็มีคนอื่นอยู่เยอะแยะไปหมด
วันนี้เขารู้สึกดีใจมากที่ไม่ต้องตกเป็นจำเลยของสังคมอีกแล้วที่ผ่านมาใช้ชีวิตอย่างลำบากมาก
เรียกน้องให้มาที่ขนำจุดเกิดเหตุของเราเนี่ย บอกว่าให้มาถอนผมงอก อันนี้มันมีไหมครับพ่อ? ครับ

เราเราเคยจ้างเขาถอนผมไหมพ่อ?

มันโล่งนะครับ แต่ก่อนมันอึดอัด
เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะคุณผู้ชมทางคุณหมอเองก็จะมีการประสานสอบถามข้อมูลเบื้อง
ต้นเกี่ยวกับผลตรวจของบุคคลที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะคะ
แล้วก็จะไปที่กองบังคับการตำรวจภูทรมุกดาหาร
พร้อมกับทนายโนบิหมอปลาแล้วก็ทีมงานหมอปลาเนี่ยแหละ
รวมถึงครอบครัวเด็กด้วยก็คือจะต้องไปถามผลตรวจอย่างละเอียดนะคะ
ทีนี้ทนายโนบิก็บอกว่าคดีนี้มันต้องพิสูจน์ให้ชัด
ว่าตกลงแล้วคนที่ก่อเหตุเป็นใครผู้กระทำความผิดคือใคร
จะได้ไม่เกิดความเคลือบแคลงใจไม่เกิดความสงสัยในสังคมอะนะคะ อืม ครับ แต่ถ้ายึดตามที่น้องเขายืนยันเขาก็ยืนยันว่าไม่ใช่พ่อจริงๆ ใช่น้องเขายืนยันว่าพ่อไม่ได้ทำ เพราะตอนที่เป็นคดีตอนแรกเลยเนี่ยเขาก็ตรวจหมดใช่ไหมเรื่องของ สหวิชาชีพที่มาสอบสวนสอบถามน้องน้องเขา ค่ะ